เอาข่าวต่อไปนี้เตือนใจโอ้โหทำให้เวลาเราจะไปนั่งรถทัวร์
ไฟไม่กล้านอนหลับเลย ไม่กล้าคุยคนแปลก ทำไม

ภาษาอีสานกันไประหว่างทางสักพักเดียวผู้ชายคนนี้ออกอุบาย
เดี๋ยวผมขอขอยืมแป้งพับคุณป้าหน่อยผมอยากจะซับหน้าหน้าผมมัน
คุณป้าก็ผละจากข้าวของตัวเองที่เบาะเดินไปข้างหลังไปหยิบแป้งมา

เสร็จสับปุ๊บผู้ชายคนนี้นะฮะลงไปซื้อของข้างล่างบอกเดี๋ยวผมกลับมานะ
คุณป้าก็เอกใจไปนานจังเนอะก็เลยเปิดกระเป๋าตัวเองดู หายหมด
เงินทองแก้วแหวนเงินทองเบ็ดเสร็จที่หามาแสนกว่าบาทในชีวิต มันเอาไปหมด
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็ไม่เข้าใจกัน
เออทำไมทำกันอย่างนี้นะฮะคุณป้าคนนี้คือว่า
คุณสมทรงแก้วเทพอายุห้าสิบเก้าปีนะฮะไปแจ้งความอยู่อุดรนั่นแหละครับ
ถูกคนร้ายขโมยเงินทองคำต่าง
เพราะว่านั่งรถทัวร์จากหมอชิดนะกรุงเทพไปลงที่
ต้องการจะไปบึงการแต่ว่าไปลงที่บขศอยู่ที่อุดรนะฮะ
คุณสมทรงบอกว่าทำงานเป็นคนดูแลผู้ป่วยติดเตียงที่กรุงเทพ
หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาซื้อตั๋วจากหมอชิดจะกลับบ้านที่บึงกาฬ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบกว่าปี
ไปคุยกันตีสนิทกันแนะนำว่าโอ้ป้าไปบึงการเหรอ
ผมคนบึงการเหมือนกันเขาก็พูดอีสานกันไปเนอะ
คนบ้านเดียวกันก็เออไม่เป็นไรนะฮะ
แล้วก็มีการขอใช้บัตรประชาชนของคุณป้าเนี่ยซื้อตั๋วนะจะได้นั่งคู่กัน

เขาเป็นการวางแผนมาตั้งแต่ข้างล่างเลย
นั่นถูกต้องคุณป้าเออเห็นเป็นคนบ้านเดียวกันได้ได้เดี๋ยวป้าซื้อให้เอานั่งคู่กันไป
ระหว่างทางก็ชวนคุยกันอย่างนั้นอย่างนี้โอป้าผมชื่ออดีศักดิ์นะผมชื่อเล่นชื่อออย
ผมอะนะทำงานขับรถให้ชาวต่างชาติเงินเดือนผมมาสองหมื่นสี่ อ่า
ช่วงตีห้ากว่าของเช้าวันที่สองรถก็ไปถึงที่บขศอุดร
ผู้ชายคนนี้บอกว่าป้าเดี๋ยวผมไปซื้อหน่อไม้ปี๊บกลับไปให้แม่ก่อน
แต่ผมฝากฝากกระเป๋ากับรองเท้าให้ป้าเอาไปลงที่อำเภอศรีวิลัยที่บึงการให้ผมหน่อย
เดี๋ยวผมซื้อของเสร็จผมจะนั่งรถตามคุณป้าไป แต่ป้าห้ามเปิดกระเป๋าผมนะ ค่ะ
มันมีของมีค่าผมอยู่มันมีของสำคัญผมอยู่คุณป้าก็ สงสัย
พอคนร้ายลงไปมันมีอะไรถึงมีของมีค่าขนาด
ของมีค่าทุกอย่างที่เอามาจะกลับบ้านเนี่ยหาย
คอทองคำสองบาท นะหนึ่งบาทแล้วก็หนึ่งสลึงทั้งหมดสี่เส้น
แล้วก็ครึ่งสลึงอีกนะฮะหายหมดเลยครับห้าเส้นด้วยกัน
แหวนทองอีกครึ่งสลึงพระเลี่ยมทองอีกครึ่งสลึง
เสร็จแล้วมูลค่าหนึ่งแสนหกพันห้าร้อยบาท
ป้าบอกว่าป้าเนี่ยทำงานสะสมมาทั้งชีวิตป้ามีเท่านี้
แล้วมันเอาไปหมดเลย มันเอาไปหมดเลยครับ
คุณป้าบอกว่าตลอดทางที่คนร้ายชวนคุยคุณป้าก็ไม่ได้หลับ

แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งผู้ชายคนนี้ บอกว่าหน้ามัน
ขอแป้งพับหน่อยคุณป้าก็หาในกระเป๋าไม่เจอ
ก็เลยเดินไปข้างหลังเพราะกระเป๋าใหญ่อยู่ข้างหลังนะฮะ

คุณป้าก็เลยคิดว่าช่วงที่คุณป้าลุกไปเอาแป้งพับให้กับคนร้ายเนี่ย

แล้วก็หมดเลยตอนนี้หมดทั้งเนื้อทั้งตัว

ก็มาตีสนิทบอกว่าซื้อแบบจองตัวนั่งเดี่ยวอะค่ะ

เพราะว่าไปลงบึงการเหมือนกันเขาว่าอย่างนี้
เขา หา เรื่องให้เราลุกออกจากที่เรานั่ง

ตอนแรกก็ไปนั่งเบาะหลังแล้วเปลี่ยนมานั่งเบาะหน้า
สักพักหนึ่งเขาบอกว่าหน้าเขามันขึ้นมา
แล้วเขาก็เลยเห็นเราก่อนหน้านั้นเขาเห็นเราเอาแป้งมาปาดหน้าเราใช่ไหมคะ
ก็เลยบอกไหนพี่แป้งน่ะมาให้ผมป่าหน้าหน่อย

ทีนี้เราก็หา กระเป๋าแป้งไม่เจอ
คิดว่าเขาจะเอาน่าจะเอาตอนที่ลุกไปหาแป้งนี่แหละ
หาของใช้ส่วนตัวนี่แหละค่ะ
สุดท้ายคุณป้าฝากบอกโจรอย่าทำแบบนี้

อย่าไว้ใจคนอื่นเด็ดขาด

แม้จะเป็นคนบ้านเดียวกันก็ตาม
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันไม่เข้าใจกัน
แล้วก็ป้าถามต่อทำไมถึงทำกับฉันได้
ทำไมทำกันแบบนี้นะไม่เข้าใจเลยนะฮะ

เพราะว่ากล้องวงจรปิดที่หมอชิดก็น่าจะมี